มาดูแม่น้องบองนะคะเธออย่าขำไป

นี่ต้องบอกเลยนะคะนอกจากจะเป็นขวัญใจชาวโซเชียลนะคะ
ทั้งเรื่องความตลกความเซ็กซี่
ถ่าย แฟชั่นทีโอ้โห ปังมาก ตาแทบแตกอะค่ะต้อง ต่อไปนี้ ไม่ต้องมาเล่น

ทำให้ละครดองเข็มค่ะนางฟ้าศูนย์

ใช่นะคะค้างสต๊อกมาห้าปีที่แล้ว
เรื่องนี้คุณผู้ชมหลุดโหลดองได้ออนแอร์แล้ว

ทานโทษคุณผู้ชมตั้งแต่เจ๊กกี้ยังไม่ไปดึงหน้าผาก
ใช่นางบอกนางนางยอมรับเลยให้สัมภาษณ์เลยบอกว่า
ตั้งแต่ตอนนั้นหนูยังไม่ทำศัยกรรมมาค่ะ
งานนี้แจ๊กกี้นะคะน้อมรับฉายา

ละครเรื่องนี้จะได้ลงจอจริงค่ะ

หน้าตาเมื่อห้าปีที่แล้วกับตอนนี้มันไม่ค่อยเปลี่ยนไปเท่าไหร่

จีบพระเอกในสเปคพี่เกรทวรินทรติดหรือเปล่า
หลังจากแอลเอยกันมาแสนนานเหลือเกินนะคะ

ให้เธอลงเวทีประชันมงอีกครั้งจะพอมีหวังหรือเปล่า

แล้วก็มีฉายาอะไรนะทะเลใต้ที่ตอบคำถามผิดตอนนั้นน่ะ
เอาไปฟังทั้งหมดเลยนะคะจากแม่น้องบองค่ะ
คือเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าการเล่นการคุยกับตุ๊กตา

เออมันจะทำให้แบบว่าชีวิตเราเปลี่ยนขนาดนี้อะ

จริงไม่คิดว่าจะได้ออนแล้วเลย
ก็แบบก็เลยกลายเป็นแบบพูดตลกกันในรายการอื่น
ศัลยกรรมเลยนะ และนี่คือทำมาแล้วหนูก็คิดว่ามันคงต่างกันนิดนึงแหละ แต่ว่า แต่ว่าทุกคน เอ็นดูโอ้สวยขึ้นอื ม

ยังไงก็ได้แต่ต้องยังเหมือนเดิม มีคนอยากให้ลงประกวดอีก หนูก็งงว่า โอ้ใช่
ตำนานทะเลใต้พัทยามันยังไม่เพียงพออีกหรือ อายุ อายุถึงไหมคะหรือว่า
อายุน่าจะเกินในปีหน้าปีไหนแล้วล่ะ
ตกลงจีบเกรทวรินทรติดไหมคะ
หนู หนูแซวหนูแซวพี่เกด
คือหนูอะกับพี่เกดเรารู้จักกันมานานมากแล้วจริง

ขำเพราะว่าพี่เกรทชอบแซวคนอื่น
แต่เวลาโดนแซวอะเขินนะ
สรุปเลยนะคะแม่น้องบองตอนนี้โสดจ้า

ใช่นะคะก็ไปเที่ยวงานกันได้ที่เธอมาโปรโมทนะคะ
ว่ากันไปคุณผู้ชมนะคะ

ว่ามาไทยรัฐทั้งทีจะทาตัวเขียว

มันเหนียวมันเหนียวเห็นใจเขาด้วยมันเหนียวนะคะ
คนเราเนี่ยต้องรอจังหวะโอกาสแล้วก็เวลา
เพิ่งมาดังเพิ่งมาปังปีนี่แหละคุณผู้ชม

ใช่นะคะก็ติดตามเธอกันได้นะคะสำหรับแม่น้องบองนั่นเองนะคุณผู้ชม